ชัยภูมิค่ะต้องถามคุณผู้ชมถามคุณภาคภูมิแบบนี้ว่าคนรักกันอะ
เขาทำกันแบบนี้เหรอ ยังไงอะ
สามีนะคะหึงหึงเมีย เอามีดแทงร่างจนพลุนเลยนะ
แล้วปาดคอเกือบขาดแล้วเอาปืนกระหน่ำยิงซ้ำเก้านัด
เก้านัดเลยเหรอ จนเขาตาย
นี่รักกันมากขนาดศึกจากพระมาอยู่กินกับผู้หญิงคนนี้เลยนะคะ

นี่ค่ะสภาพศพเป็นแบบนี้เลยนะคะ
เหตุสลดนี้เกิดขึ้นกับนางอ้อมเดือนพิทักษ์มวลชนหรือนางหน่อยค่ะ
บัวแดงกลางดึกคืนวันที่ยี่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมา
อย่างที่บอกว่าสภาพศพเนี่ยถูกมีดแทงตามลำตัวหลายแผล
ถูกปาดคอแล้วก็ถูกจ่อยิงอีกเก้านัดเสียชีวิตทันที
เมื่อสักครู่นี้ก็คือภาพของผู้ตายตอนที่ยังมีชีวิตอยู่
ใช่ค่ะครับผู้ก่อเหตุก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
สามีใหม่ของนางหน่อยชื่อนายต้องรักพรมเดือหรือนายต้องอายุสี่สิบสามปี

หลังก่อเหตุเนี่ยคนนี้แหละค่ะนายต้อง
ก็หลบหนีไปอย่างไร้ร่องรอยนะคะ
นายต้องคนนี้เคยบวชเป็นพระลูกวัด
อยู่ที่วัดเต่าใหญ่ในตำบลหนองบัวแดง

บอกว่าคือเขาเลิกกับเมียคนก่อน
แล้วก็มาบวชบวชหลายปีเลยแล้วบอกกับที่บ้านว่าจะไม่ศึกแล้ว

แต่สุดท้ายไปเจอกับนางหน่อย
เพราะนางหน่อยชอบทำบุญชอบไปปฏิบัติธรรม

ไม่เอาแล้วไม่อยากที่จะทำให้ผ้าเหลืองแปดเปื้อน
ลาศิกขาออกมาปีที่แล้ว
แล้วมาคบหาอยู่กินกันกับนางหน่อย

แฟน ภาพตอนที่คบหาอยู่ด้วยกัน

แต่เกิดระแวงหึงหวงว่านางหน่อยจะไปมีคนใหม่
แล้วนางหน่อยเองก็ขอเลิกกับเขาด้วย

ทีมข่าวเราไปที่บ้านเกิดเหตุด้วยนะคะ

มีรั้วล้อมรอบอยู่บนเนื้อที่ประมาณสองไร่กว่า
ในบ้านมีห้องทั้งหมดเจ็ดห้องด้วยกัน

ก็เลยไม่เห็นว่าตอนเกิดเหตุเป็นอะไร

คือเหตุการณ์ที่ นางหน่อยถูกในต้อง ฆ่าจนตายเนี่ยยี่สิบหกธันวาคม

วันนี้สามสิบธันวาคมแล้ว
ทางครอบครัวของผู้ตายเขาก็กังวลใจ
เพราะว่าผู้ต้องหายังจับไม่ได้ใช่แล้วพฤติกรรมโหดเยี่ยมเหลือเกินเนี่ยฮะ
ดูสภาพร่องรอยในบ้านนะครับท่านผู้ชมครับอ่ามีลูกชายของผู้ตายนะฮะ
ลูกชายอายุสิบแปดปี เขาอยู่กับแม่นะอยู่กับแม่สองคนที่บ้านหลังนี้นะครับ
เป็นลูกชายกับสามีเก่านะฮะก่อนที่จะมาคบหากับ ในต้องผู้ต้องหาเนี่ย
ลูกชายบอกว่าคืนวันที่ยี่สิบหกธันวาคมเขานอนอยู่ในห้องนอน
ส่วนแม่อยู่ในห้องนอนที่ห่างออกไปสักสิบเมตร หลังจากนั้นแม่โทรมาโทรมาบอก
แม่บอกว่าได้ยินเสียงเหมือนคนมางัดประตูบ้าน ก็ชวนให้ลูกไปดูเป็นเพื่อน
ตอนนั้นคือแม่เนี่ยไม่ได้คบกับในต้องแล้ว ค่ะเลิกกันไปแล้วไล่ออกจากบ้านไปแล้ว
ขอเลิกไปแล้วนะครับในต้องก็เหมือนกับหายไปไหนก็ไม่รู้
แต่คืนวันที่ยี่สิบหกธันวาเนี่ยแม่บอกเหมือนมีคนมาเคาะประตูบ้านมางัดประตูบ้าน
ก็ให้ไปดูเป็นเพื่อนหน่อยลูกก็ออกไปกับแม่
นะครับ ก็ ไปดูรอบบ้านเลยนะไม่พบอะไรผิดปกติ ต่างคนก็ต่างกลับเข้าห้องนอน
ลูกชายของนางหน่อยบอกว่าพอกลับเข้าไปในห้องนอนได้สักนาทีเดียวฮะ
ได้ยินเสียงแม่กรีดร้องขอความช่วยเหลือขึ้นมา
นี่ครับลูกกลับมาที่ห้องแล้วแม่ก็กรีดร้องขอความช่วยเหลือ
แล้วก็เรียกชื่อนายต้องนะฮะนายต้องรักเนี่ยนะครับชื่อจริงนายต้องรักพรมเดือเนี่ย
เรียกชื่อในต้องตะโกนออกมาก็คือชื่อของพ่อเลี้ยงที่เพิ่งเลิกกับแม่
เขาก็รีบออกจากห้องนะครับแล้วก็หยิบบันไดไปด้วยนะครับ
มาที่หน้าประตูห้องของแม่ใช้บันไดทุบประตูห้องแม่
เพื่อจะเข้าไปช่วยแม่ ในระหว่างนี้นะครับ
เขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดในห้องของแม่
เขาก็วิ่งไปเอามือถือในห้องแล้วก็วิ่งหนีออกจากบ้านไปหลบในป่าอ้อย
ห่างจากบ้านไปสักห้าร้อยเมตรเพราะตอนนั้นได้ยินเสียงปืน ค่ะ
เขาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกลัวว่าจะเกิดอันตราย
ก็เลยตัดสินใจออกไปนอกบ้านก่อนไปหยิบมือถือในห้องนอนตัวเอง
ออกไปนอกบ้านแล้วโทรแจ้งตำรวจนะครับ
พอตำรวจมา ก็เข้าไปในบ้านกับตำรวจแล้วก็เปิดประตูห้องนอนแม่นะครับ
โอ้โห พอเปิดเข้าไปช็อกเลยครับเพราะว่านางอ้อมเดือนแม่ของเขาเนี่ย
นอนจมกองเลือดเสียชีวิตแล้ว แล้วบาดแผลนะ
ถูกมีดปาดคอเกือบขาดค่ะถูกปืนยิงเข้าไปเหนือสดือ
แล้วก็สีข้างทางด้านซ้ายรวมแล้วเก้านัด
แขนหักทั้งสองข้างนี่ฮะแขนหักทั้งสองข้างนะครับจุดบาดแผลต่างนะครับ
เลือดนี่นองเต็มพื้นเลย คือจังหวะแป๊บเดียวอะ ที่มาหากันรอบบ้านแล้วไม่เจอใครอะ
แม่กลับเข้าห้องโดนเลยนะครับซึ่งลูกชายบอกว่าหลังจากคนร้ายก่อเหตุแล้ว
มีรอยเลือดหยดเป็นทางอยู่ในบ้านเหมือนกับคนร้ายเนี่ยพยายามเดินหาตัวเขาด้วยนะ
เพราะรู้ว่าเขาเนี่ยอยู่กับแม่สองคน แล้วคนร้ายยังไปเปิดตู้เย็นกินน้ำขวดที่แช่เย็นเอาไว้
เหมือนกับใจเย็นมาก นี่เห็นไหม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
คือเขารู้ว่าเปิดตู้เย็นเพราะว่ามันมีเลือดติดอยู่ที่ตู้เย็นไง เนี่ยค่ะขวดบนขวดริมนอกสุดนั่นนะคะที่เราวงไว้ให้ดู
แสดงว่ามือที่เปื้อนเลือดมันมาหยิบขวดน้ำดื่ม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาบอกว่า
คือลูกชายบอกว่าไม่น่าจะมีนายต้องรักคนเดียวเพราะว่าตำรวจเห็นรอยเท้าเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยเป็นสองรอย
ค่ะนะคิดว่าตอนนั้นถ้าเขาไม่หนีออกจากบ้านเนี่ยสงสัยตายพร้อมกับแม่แน่
เพราะตอนที่อยู่กับแม่นายต้องรักเคยข่มขู่เอาไว้ ว่าถ้าจะฆ่าก็ฆ่าทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับ
สำหรับนายต้องรักนะครับลูกชายบอกว่ารู้จักกับ แม่ก็คือนางอ้อมเดือนประมาณหนึ่งปี
ตอนแรกที่มาคบหาดูใจแล้วอยู่กับแม่ก็ดูเป็นคนดี อยู่ไปสักพักนายต้องรักเริ่มออกไลน์
กินเหล้าเมาทำลายข้าวของ สุดท้ายแล้วแม่รับไม่ได้ตัดสินใจขอเลิกแล้วก็ ให้ออกจากบ้านไปไม่ให้อยู่บ้านด้วยแล้ว
นายต้องรักออกจากบ้านไปแต่ส่งข้อความมาข่มขู่แม่ตลอดนะ จนสุดท้ายแม่ก็มาถูกนายต้องรัก บุกเข้ามาแล้วก็ฆ่าตายจนได้
นี่คือข้อความที่เคยส่งมาข่มขู่แม่เขา ส่งปืนมาตั้งสองกระบอกอะ
เห็นไหมข้อคงข้อความอาวุธปืนส่งมาตลอดเนี่ยฮะนี่ ผมเลือกตายพร้อมๆคุณดีกว่าติดคุก
เห็นไหมเนี่ยฮะสุดท้ายแล้วเกิดขึ้นจริงจนได้ ตอนนี้สิ่งที่ลูกชายกับครอบครัวกังวลที่สุด
ก็คือยังจับกลุ่มนายต้องรักไม่ได้เพราะมันผ่านมาหลายวันแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่คืนยี่สิบหกธันวาคม
ลูกชายบอกว่ากลัวมากกลัวนายต้องรักเนี่ยจะย้อนกลับมา แล้วมาทำร้ายเขาอีก ค่ะ
เสียงแม่กรี๊ดแล้วก็ร้องเรียกชื่อของผู้ต้องสงสัย ครับผมจึงอ่าออรีบออกมาจากห้องแล้วก็หยิบบันได มาฟาดที่ประตูเพื่อจะพังประตูห้องเข้าไปช่วยแม่
ตีไปประมาณหลายทีอยู่ครับก็ได้ยินเสียงปืนดังปั้งแล้วผมก็ทิ้งบันไดวิ่งเข้าไปเอาโทรศัพท์ในห้องแล้วก็วิ่งหนีออกมา
ทะเลาะกันมาจากน่าจะแบบไม่ยอมเลิกลาหึงห่วงอะไรอย่างเงี้ยครับทำไมครับก็คือมันมีเหตุทำให้พ่อเลี้ยงกับตัวแม่คือได้ได้แบบเลิกลากันนะครับแล้วก็ไปแจ้งความอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาแบบเหมือนจะไม่ยอมนะครับเขาก็ส่งข้อความมาขู่มาอะไรอย่างนี้ขู่ยังไงบ้างก็ขู่เอาภาพปืนเอาภาพระเบิดจากในเน็ตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาส่งให้แม่แล้วก็บอกว่าถ้ามันเคลียร์
ชีวิตกันไม่ได้ก็แบบตายตายไปอะไรอย่างนี้คิดว่าที่อยู่ในห้องเขาน่าจะมีคนเดียวครับ แต่ทีนี้คือ ผลตำรวจเขาบอกว่ามันมีรอยตีนสองรอยครับ ก็ยังไม่รู้ครับ แต่คาดว่าน่าจะมีคนเดียวครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติมีสองคนอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดเขาแอบเข้ามาอยู่ในบ้านอะมันจะไม่เงียบอะไรอะไรขนาดนี้ แล้วก็ถ้าเกิดเขา มีสองคนอย่างเงี้ยคือผมน่าจะไม่น่าจะหนีรอดได้เขาน่าจะให้อีกคนนึงเข้าไปก่อเหตุอีก

เป็นคนอารมณ์ร้อนแม่ไม่อยากให้คบด้วยเลยครับแต่ว่าจังหวะนั้นก็มันรักกันนะคะลูกสาวก็ไม่ได้เชื่อเธอไม่รู้จะทำยังไงเลยตัดสินใจออกจากบ้านแล้วกลับไปอยู่ที่บ้านที่จังหวัดตราดจนกระทั่งได้รู้ข่าวร้ายว่าลูกเสียชีวิตเพราะว่าถูกนายต้องรักฆ่าแม่บอกแม่เสียใจมากหมดที่พึ่งเลยเพราะว่าลูกสาว
เป็นเสาหลักจากนี้ไม่รู้เลยว่าจะอยู่ยังไงอยากให้ตำรวจตามตัวจับตัวนายต้องรัก
มาให้ได้แล้วอยากให้ประหารชีวิตเลยเพราะว่าการกระทำและพฤติกรรมโหดเหี้ยมมาก มันมันถ่ายทอดไม่ได้หรอกมันมีความรู้สึกว่า ก็มองแล้วไม่ใช่คนดีเขาตอนแรกเขาก็เป็นพระ เขาเป็นพระแล้วก็เขาก็มาสึก อ่าเขาก็จะมาสึกกระทันหันเราก็มองดูเหมือนว่าเขาก็จะมองเหมือนว่า ลูกเรามีเงินไหม ฮะ

เราก็แก่แล้วเราก็สามีก็เสียแล้วเราก็ไม่รู้จะไปพึ่งใคร เราบอกเราหมดแล้วที่พึ่งเนี่ย นี่
คนเป็นแม่ค่ะ คุณแม่เนี่ยมองขาดเลยคือแม่บอกพอเห็นปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าโอ้โหลูกคนนี้อย่าไปคบอย่าไปอยู่ด้วยเลย
แต่ไม่รู้จะทำยังไงลูกไม่ฟังแม่ก็เลยต้องอ่างั้นแม่ก็ไม่อยู่กันแล้วกัน แม่ก็น้อยใจแหละ
สุดท้ายแล้วเกิดเรื่องขึ้นจนได้เห็นไหมฮะ ผู้ใหญ่เขาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านโลกมาเยอะบางทีต้องฟังเขา
อยู่ที่อำเภอกเกษตรสมบูรณ์ครับเธอบอกว่าพอรู้ข่าวตกใจเหมือนกันค่ะ
คิดเลยว่าลูกชายจะก่อเหตุแบบนี้เพราะว่าลูกชายของเธอที่เธอรู้จักเนี่ย
เป็นคนซื่อบื้อขี้ขาตาขาวโกรธง่ายหายเร็ว
ลูกเนี่ยเลิกกับเมียคนแรกแล้วก็ไปบวชบวชเป็นพระสงฆ์อยู่หกเจ็ดปีค่ะ
แล้วก็บอกแม่ด้วยนะว่าจะไม่ศึกแล้วเพราะความเป็นอยู่สบายแล้วก็ไม่ได้กลับมาบ้านเลย
แต่มารู้ว่าลูกชายเอาสรุปแล้วศึกนะศึกจากพระไปอยู่กินกับนางหน่อย
ก็ถามแม่ว่าแล้วลูกทำงานอะไรพอศึกออกมาแล้วแม่บอกลูกแม่ไม่ได้ทำงานอะไรก็ใช้เงินนางหน่อยนั่นแหละ
ไม่รู้เหมือนกันว่าระหว่างบวชลูกเจออะไรมาบ้าง
ล่าสุดช่วงสายวันนี้ลูกก็โทรมาหานะบอกว่ายังอยู่ในพื้นที่จังหวัดชายภูมิ
แม่ก็บอกเลยบอกว่ามาหาแม่นะเดี๋ยวแม่พาไปมอบตัวแม่เป็นห่วง

คือถ้ามามอบตัวเนี่ยมันยังดีกว่าถูกจับ
บอกกับแม่ว่ายังอยู่ในพื้นที่ชายภูมิแต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่จริงหรือเปล่าใช่ค่ะ
ใช่ ตอนนี้ความคืบหน้าเนี่ยนะคะตำรวจสพนเหมาก็บอกว่าชุดสืบสวนไล่ล่าตัว
นายต้องมาดำเนินคดีอยู่มีการออกหมายจับเรียบร้อยแล้ว
ฝากแจ้งประชาชนทุกคนเลยจำหน้าเอาไว้ดูหน้าเอาไว้นะคะ
นี่คือบุคคลอันตรายนายต้องรักพรมเดือรูปภัณฑ์สันธารสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
มีรอยสักบริเวณลำตัวแล้วก็หน้าอกด้านซ้ายผิวสีดำแดงรูปร่างใหญ่ผมสั้นมีหนวดเครา อ้าวใครพบเห็นแจ้งตำรวจได้เลยนะคะช่วยกันตรวจตรากันด้วยค่ะ ครับ